จราเข้ยาวตั้งสองเมตร
คุณดูเอา จริงครับ อันนี้จราเข้จริงแล้วนะ
อันนี้ไม่ตัวเงินตัวทองนะ อันนี้คือจระเข้ของจริง อืม
ตัวจริงเลยครับนี่คือภาพที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ฮะ
แค่เจอภาพมือเรายังสั่นเลยอันนี้เห็นไหม
เนี่ยเขาถ่ายเอาไว้แบบนี้แล้วคนถ่ายสติกระเจิงแล้วฮะ
กระเจิงแต่โทรศัพท์วางทิ้งไว้ตรงนี้อยู่นะ
ที่ถ่ายภาพได้อะ วางเอาไว้ก่อน
จะได้เก็บภาพเอาไว้ได้ไงน้องใบตอง
เนี่ยฮะคือต้องถ่ายเอาไว้เพื่อจะได้มีภาพไปยืนยัน
แล้วเนี่ยฮะเขากดถ่ายคลิปไว้เพียงแค่เท่าไหร่รู้ไหม

บางคนนะใจไม่ถึงถ่ายแค่ภาพนิ่งวิ่งหนีแล้วนะ
ถ้าถ้าสมมุติเป็นผม โอ๊ยอืมอะ

ผมผมวิ่งดิครับ

คุณคิดว่าถ้าคุณเจอตรงนั้นคุณจะวิ่งหรือคุณจะ ออกมา
อันนี้ผมวิ่งแน่นอนเพราะผมรู้ตัวผมเป็นคนตาขาว
ใช่แล้วถ้าคุณวิ่งแล้วแบบมันจะมีแบบเรียราดออกมาด้วยไหม

ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรไปมานะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เกษตรกรรม

พืชผักผลไม้เอาไว้ตรงนี้ไง
แล้วเขาต้องเข้ามาที่ป่าตรงนี้เป็นประจำเพื่อมาดูพืชผลของเขา
หลังจากไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็มาแล้วฮะ
ช่วยกันค้นหาและออกดูซิว่า
พื้นที่ป่าที่มันกว้างขวางตรงนี้

มีจุดไหนได้บ้างที่จะเป็นจุดซ่อนตัวของจราเข้
เขาไปเห็นแล้วมีบึงเหมือนกัน
นี่ตำรวจยังมาเลย

เจอครับนี่ครับระหว่างที่กำลังหาครับ
เจอไอ้เข้แล้วครับเหมือนมันรู้ตัวฮะ
ดูน้องใบตอง น้องใบตอง คุณคุณทำอะไร
เห็นพี่เจ้าหน้าที่เขาทำแบบนี้ตะกี้ไง
ดิฉันก็เลยถามบ้าง เขาจะดูจราเข้
สุดท้ายเขาก็ต้องมาดูคุณเนี่ย ก็พี่เจ้าหน้าที่เมื่อกี้
เขาหยิบโทรศัพท์ทำอย่างนี้ เขาก็ต้องถ่ายรูป
ถ่ายพื้นที่เกิดเหตุน้องใบตองเขาไม่ได้มาเซลฟี่
อะจราเข้ผมไม่ต้องรู้เรื่องกันแล้วทีนี้
ดิฉันก็ถ่ายจราเข้อยู่ เออ ไปดูจราเข้กันนะ
นี่แล้วเราเจอจริงคุณผู้ชมหน้าตามันน่ากลัวอย่างนี้เลยนะ
โอ้โหมันอยู่ตรงโคนต้นไม้ขนาดใหญ่
เจ้าหน้าที่ต้องวางแผนที่จะจับเพราะอะไรน้องไป
เพราะว่าพื้นที่มันรกอยู่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป
มันงับแขนขาดเลยนะ เออแล้วจะไปรู้ได้ไงว่ามันมีกี่ตัวคุณนึกออกป่ะ
เอออันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องน้องใบตอง

แล้วดูมันหมุนเลยตำรวจคนนั้นที่กำลังถ่ายรูป
ที่น้องใบตองสังเกตเห็นเขาไปช่วยกันจับจริง

เขาไปอ๋อเขาไปถ่ายหาสังเกตว่ามันมีพื้นที่ตรงไหนที่เป็นแหล่งน้ำแหล่ง ใช่แล้วนี่นี่คุณตำรวจคนนี้เลย ผมจำหลังเขาได้ เขาเมื่อกี้หันหน้า เอางี้แล้วข่าวของเราเป็นยังไง
คุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่รวมไปถึงชาวบ้านที่เขามา
นี่ต้องสวมบทเป็นไกรทองช่วยกันจับแล้วมันหมุนติ้วหมุนติ้วเป็นลูกคางเลย
นี่คือสัญชาติยานของจราเข้นะมันจะบิดตัวเป็นเกลียวหมุนอย่างนี้เพื่อจะสะบัดตัวให้หลุด
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่างานนี้ร่วมแรงร่วมใจเพราะนักข่าวตำรวจช่วยกันเลยนะฮะ
นักข่าวยังไปช่วยเลยดึงเนี่ยดึงสู้กับเจ้าชาลวันจราเข้ร้ายตัวนี้

กว่านาทีจับมันออกมาได้ฮะ

นี่เลย เอาขาหน้าขาหลังไขว้หลังไว้แบบนี้แล้วที่สำคัญต้องมัดปากให้ดีดูตามันอืม
ตาแบบอย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์
อย่ากุมมือได้ไหม
แล้วนั่งทางเดิมครับเพราะมอเตอร์ไซคันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เบาะปาดเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูการลำเลียงของเขานะ

เพราะยังไงล่ะพื้นที่ตรงนี้เขาไม่ได้เอารถเข้าไปใช่ไหมล่ะ

จุดนี้เดี๋ยวจะพาไปส่งรถข้างนอก
ก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ลำเลียงเอ้าไปไว้ไงดี

เพราะนี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เบาะปาด
เป็นมอเตอร์ไซค์แบบว่าเบาะธรรมดา
ก็สามารถลำเลียงขนจราเข้ได้
เอาหัวมันพาดแฮนด์ไปอย่างนั้นเหรอ?

แล้วมันก็สุดท้ายก็คือจะปลดแล้วให้มันบิดไปเอง

คุณแล้วคน คนนั่งมึง มอเตอร์ไซค์

แล้วให้จราเข้ขี่มอไซค์ไปเหรอ

มันดิ้นนะจนหลุดอะ

เนี่ยดูดิเอาเกือบหลุดนั้นน่ะ

มือมันยังตะเกียกตะกายอยู่เลยอะ

ถ้าคุณเป็นจราเข้คุณจะไม่ไปรถคันนี้

ไปถึงแบบว่าถ้าเราต้องต้องนั่งไปในรถรถคันเดียวกันอะ

ตาม
สุดท้ายนะครับเขาไปปล่อยคืนสู่ค่ะ
ธรรมชาตินะแต่อย่างนี้ให้ทางศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
กรมประมงกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

แล้วเขาไปส่งให้เจ้าหน้าที่ดูแล
เราเล่าเหมือนเราไม่เหมือนที่อื่นก็ดีแล้วน้องใบตอง

ถูกต้องก็คือประเด็นคือตอนนี้ชาวบ้านเขาสบายใจแล้ว

เพราะว่าจับจราเข้ได้แล้วแต่ว่าที่ยังสงสัยอยู่คือ

เดี๋ยวคุณตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปอีก